กันแล้วกันช่วงนี้หน้าฝนค่ะระมัดระวังให้ดีนะโดยเฉพาะสัตว์มีพิษ
แล้วเด็กน้องหนูจะไปโรงเรียนจะสวมใส่รองเท้ายิ่งต้องระวังดีนะคะ
ฉะนั้นเดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
นี่นะครับรองเท้านักเรียนลูกนะครับรองเท้าปลาละ
อยู่หน้าบ้านนะครับพี่น้องเนี่ย ไฮเล่นะครับว่าอันตรายวันปลือนะครับ
ต้อง โคโคเล่เสียงเรียกคนนะครับ
นู่นนะครับ นานนานนานนานนาน
เห็นแล้วไหมพี่น้อง อ่า เห็นแล้วไหมพี่น้องเห็นแล้วไหม

เออแหล่ตาแหล่เสี่ยงก่อนนะครับพี่น้อง

นี่เป็นรองเท้าภาระแต่ว่าไอ้ที่อยู่ในรองเท้าภาระนั่นคืองูค่ะ
ตกออกตกใจหมดเลยเพราะว่าออกมาเสร็จแผ่แม่เบี้ยรอเลยอะ
ตามสัญชาติยานของงูอะเนาะเวลามันเจอศัตรูมันก็จะแผ่แม่เบี้ยแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักของโรงพยาบาลนาทวีจังหวัดสงขลา
คือเรื่องราวนี้ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคุณปฐมพงศ์ขุนเปียโพสต์เอาไว้
แล้วก็ระบุข้อความว่า ก่อนใส่รองเท้าเนี่ย
เคาะเคาะเคาะแลกันมั่งเนอะคล่องใจบอกแบบนี้
ก่อนจะใส่รองเท้าก็คือเคาะเคาะดูกันบ้างเป็นห่วงนะจ๊ะจากการสอบถามไปยังผู้โพสต์นะ
ผู้โพสต์เขาบอกว่า คือเพื่อนบ้านเนี่ยจะเอารองเท้าของลูกไปซัก
เพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเทอมใช่ไหมคะปิดเทอมนานไง
รองเท้าไม่ได้ถูกใส่อะคุณ เออก็วางทิ้งไว้แล้วหน้าฝนด้วย ฝุ่นขึ้น
แล้วระหว่างที่จะหยิบรองเท้าไปซักอะ ได้ยินเสียงโชคดีมากนะ
ได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงขู่ของงูแบบเบา
เขาก็เลยตัดสินใจเอาเคาะเคาะดูก่อนไหม
ไล่ไล่เคาะรองเท้านะทีละคู่อะเคาะแบบนี้เคาะไปเรื่อยหลายคู่นะ
จนกระทั่งได้ยินเสียงขู่มาจากรองเท้าคู่นี้ซึ่งแบบเสียงค่อนข้างดังอะค่ะ
ก็เลยใช้ไม้เขียรองเท้าออกมาอยู่หน้าบ้าน แล้วก็วิ่งมาตามเพื่อนบ้านให้ไปช่วยกันเคาะเขี่ยงูออกจากรองเท้า
เห็นไหมพอออกมามันเป็นลูกงูเห่าจริงถึงแม้ว่าจะเป็นลูกงูเห่านะคะ
มันก็เป็นงูเห่าค่ะมันมีพิษร้ายแรงเท่ากับงูตัวโตก็เลยอยากจะฝากเตือนให้ระมัดระวังกันหน่อย
สำหรับใครที่วางรองเท้าเอาไว้นอกบ้านไม่มีตู้ปิดไม่มีฝาปิดอะไรแบบนี้เนาะ
ก่อนจะใส่รองเท้าโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะคะเคาะเคาะเคาะกันหน่อยเพราะว่าอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเข้ามาหลบซ่อนอยู่ในนี้ได้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มีเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือคุณชนะนั่นเอง

ค่ะ เหยียบไปเรียบร้อยแล้วนะคะแพลต
อยู่ในรองเท้าไม่ใช่งูตอนที่ผมเหยียบเข้าไปเป็นกบ